เคยเจอไหม เด็กแว้นบนถนน ครับ
แล้วเจอแล้วทำยังไงต้องถามต่อด้วย

เด็กแว้นมารวมตัวกันเป็นร้อยเป็นสองร้อยคัน
แล้วย่านใจกลางเมืองช่วงสักตีสี่
โอ้โหบิดกันดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ

คุณผู้ชมเห็นไหมคะคือกล้องพยายามแพน
ดิฉันพยายามดูว่าตรงไหนคือสุดของกลุ่มนี้

คุณนี่มันแว้นเฟสติวัลเหรอ?

ใช่ เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นกลุ่มเด็กแว้นปิดถนนใจกลางกรุงเลย
จะแข่งรถแล้วเสียงเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
มันดังมากแล้วก็กีดขวางการจราจรนะคะ
คลิปนี้เนี่ยนะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเขาก็โพสต์แล้วก็ระบุข้อความ
บอกว่าเมื่อคืนตอนตีสี่เส้นพระรามสี่
เขามีมหากรรมแว้นมอเตอร์ไซค์ประจำปีเหรอ
เยอะมากเสียงดังมากแล้วด้วยความกระเทยเมาอะเนาะ
เขาเขียนแบบนี้นะคะก็โทรแจ้งตำรวจจ้า
แล้วเจ้าของโพสต์เนี่ยก็บรรยายด้วยบอกว่ามีกลุ่มเด็กแว้นร้อยถึง
คันขับมาประลองความเร็ว
แถวสวนลุมตรงนั้นสร้างความเดือดร้อน
ให้กับคนที่เขาอยู่คอนโดแถวนั้น
แล้วก็ระบุด้วยนะบอกว่าโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว
ให้มาจัดการสองรอบแต่ไม่เป็นผล
คือหลังจากที่รอ เนี่ยเห็นไหมคะเส้นตรงนี้ครับ

เพราะไม่รู้ว่าตำรวจมาจัดการยังไงแต่เสียงมันก็ยังดังอยู่แบบนี้ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงเลยแต่ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันบางคนก็บอกว่าเนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ย
อาคารเนี่ยโยนน้ำปลาร้าใส่ถุงลงไปเลยเด็กแว้นจะได้แตกกระเจิงจะได้แยกย้าย

ใช่สิคะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย
แต่ยังไงก็ตามอยากให้เจ้าหน้าที่
เข้าไปจัดการกับกลุ่มนี้หน่อย
อันนี้เขาแจ้งพิกัดมาแล้วนะคะถนนตรงหน้าสวนลุมเลยเส้นพระรามสี่
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่รับผิดชอบ
ไปดูแลให้ด้วยนะคะ